ดูกันต่อเลยดีกว่านะคะใครอยากสวยมาทางนี้เลยจ้า
สวยแบบรวดเร็วไวเวอร์ไม่ต้องพึ่งมืดมีดหมอ

ไม่ต้องไปกลัวยาชาไม่ต้องไปศัยกรรมคุณผู้ชม
สมัยนี้เขาใช้แอปพลิเคชันค่ะสวยรวดเร็วมากตุ้งก็ได้อะไรก็ได้
ตุ้งเป็นศัพท์เทคนิคนะคะแปลว่าแต่งรูปนั่นเองค่ะ
แล้วต้องบอกเลยนะคะหมดเวลาแล้วมานั่งจับผิดอะไรกันไม่มีนะคะ
เหมือนกับคนดังเนี่ยที่ที่ฉันจะนำมาให้ดูนะคะ
ประกาศออกสื่อยอมรับตรงเลยนะคะว่าดิฉันสวยด้วยแอปค่ะ
คนแรกค่ะลูกดิวก็มาค่ะ
ดิวสาวสวยแซ่บคนล่าสุดค่ะยอมรับกับสื่อเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะว่า
ดิฉันคือหนึ่งท่านที่ชื่นชอบการแต่งรูปเป็นชีวิตจิตใจ
แม้ว่าตัวจริงดิฉันจะสวยเผ็ดแบบเกินต้านแล้ว
แต่ท้ายที่สุดแล้วบนเรือนร่างของดิฉันก็มีจุดที่มันไม่ชื่นชอบค่ะ
ก็เลยต้องพึ่งแอปนะคะแต่งลบจุดบกพร่องซะหน่อยค่ะ
ซึ่งรูปที่เป็นจุดที่ทำให้หลายคนโฟกัสมากที่สุด

ตายแล้วดิวแต่งรูปโป๊ะหรือเปล่าจักรแร้หายเลย
คุณผู้ชมอย่าว่าแต่โซเชียลตะลึงพวกเราก็ตะลึง

คนเราไม่มีแบบว่ารักแร้หรือเปล่านะคะ
ซึ่งสาวดิวก็ให้เหตุผลนะคะว่าเธอสะดวกแบบนี้ค่ะ
ฉันอยากให้รูปมันสวยเป๊ะทุกอนูนะคะ

มันเป็นความชอบของเขาแล้วก็เป็นร่างกายของเขา
ใช่เออว่าไปนะคุณผู้ชม
ก็ดูผ่านๆก็อย่าไปซูมสิแค่นั้นแหละ อีกหนึ่งสาวใช่ไม่ต้องพูดไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆนะคะถ้าไม่มอบมงเรื่องแต่งรูปถือว่าผิดค่ะ
นี่เลยค่ะลูกขวัญอุสามณีค่ะเธอคนนี้นะคะรับบทนี้เลยค่ะแฮชแท็กของเธอ

นะคะก็ตอนนั้นเป็นกระแสพักใหญ่นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวก่อนนะทำไมไปเบี้ยวตรงนั้นน่ะตรงหัวตก

ใช่นะคะก็คือตอนนั้นเนี่ยค่ะคือเธอก็เคยตอบนะว่าทำไมถึงเป็นขวัญบ้านเบี้ยว

ไปฟังคำตอบสักเล็กน้อยหน่อยค่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็หนูลงรูปคือเรามั่นใจแล้วว่าเราสวย เดี๋ยวถึงลงก็ก็หวานมั่นใจก็อยากสวยแบบนี้ก็อยากสวยแบบนี้อะ ไม่เห็นเป็นไรเลยก็บ้านเบี้ยวแต่หน้าเราไม่เบี้ยว เราสวย แฮชแท็กให้เราไปขวัญบ้านเบี้ยวเลย บ้านเบี้ยวแต่หน้าเราไม่เบี้ยว เราลงให้หน้าเราสวยเราไม่ได้ลงให้บ้านสวยดู subject ไม่ได้ดู object เออเป็นไงอะ ชอบ เอาหน้าเราสวยไม่ต้องบ้านสวยเอาเรามั่นใจ ถูกปะล่ะ
เวลาลงรูปคนก็ดูน่าจะไปดูเพดานบ้านทำไม

อย่างเชอรี่ลงรูปเนี่ยเชอรี่พูดเลยว่า
ไม่มีนะไม่มีรูปไหนที่ไม่แต่ง

แต่งสีเอ่ยแต่งแบบใส่กิมหมกนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ตัวจริงเราก็สวยในรูปเราก็สวยจบ